ทีนี้มาดูสถานการณ์ภาพรวมของโควิด สิบเก้า ในบ้านเรานะคะ คือมีรายงานข่าวเกี่ยวกับเรื่องของบุคลากรในโรงพยาบาลศิริราช ว่ามีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ครับ
แล้วก็มีการแชร์ข้อมูลในโลกโซเชียลค่อนข้างเยอะทีนี้ค่ะทางโรงพยาบาลสิริราชก็เลยออกมาแถลงเพื่อความชัดเจน
จะได้มีข้อมูลที่ถูกต้องตรงกันคือมีบุคลากรของโรงพยาบาลสิริราชติดโควิด สิบเก้า จริงๆนะคะ
แต่ไม่ใช่บุคลากรที่ดูแลรักษาผู้ป่วยแต่เป็นบุคลากรที่ทำงานด้านเอกสาร
สาเหตุคาดว่าติดมาจากชุมชนที่พักอาศัยนะคะคุณผู้ชมศาสตราจารย์ดรนายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภาคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดล
ท่านก็บอกว่ากรณีบุคลากรโรงพยาบาลสิริราชติดโควิด สิบเก้า เนี่ยค่ะ มีทั้งหมด หก รายนะคะ
ผู้ที่ติดเชื้อไม่ใช่บุคลากรทางการแพทย์แต่เป็นเจ้าหน้าที่สนับสนุนหรือทำงานด้านเอกสาร
ไม่ได้มีหน้าที่ในการให้บริการรักษาผู้ป่วยดังนั้นผู้ที่จะไปใช้บริการสบายใจได้นะคะ
ส่วนสาเหตุอย่างที่บอกไปค่ะเป็นกรณีติดเชื้อมาจากบริเวณชุมชนที่พักอาศัย
มาย้อนดูเลยค่ะว่าจุดเริ่มต้นที่ทำให้มีบุคลากรที่โรงพยาบาลสิริราชติดเชื้อโควิด สิบเก้า มันเริ่มจากอะไรเมื่อไหร่อย่างไร
มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีเจ้าหน้าที่เดินเอกสารของโรงพยาบาลสิริราชติดโควิด สิบเก้า หนึ่งคนนะคะ
จากนั้นค่ะก็มีการตรวจคัดกรองกลุ่มบุคคลที่เข้าข่ายสัมผัสใกล้ชิดกับเจ้าหน้าที่คนนี้ สี่ราย
พบว่าติดเชื้อสามราย โรงพยาบาลรับผู้ติดเชื้อทั้งสี่รายรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลทันทีนะคะ
ก็คือคนแรกหนึ่งบุคคลใกล้ชิดติดเชื้อเพิ่มอีกสามรวมเป็นสี่
โรงพยาบาลก็มีการขยายผลตรวจคัดกรองเพิ่มคนที่เข้าข่ายสัมผัสโรคกับผู้ติดเชื้อที่ถือว่าเป็นผู้มีความเสี่ยงสูงอะค่ะอีกห้าสิบราย
ในห้าสิบรายนี้มีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า สอง ราย ก็เลยรับไว้รักษาตัวเช่นเดียวกันก็เลยรวมเป็นทั้งหมดหกรายนะคะ
ทีนี้ค่ะ สี่สิบแปด รายที่เหลือก็งดปฏิบัติงานกักตัวอยู่ที่บ้านหรือสถานที่ที่โรงพยาบาลจัดให้นะคะ
ส่วนบุคลากรผู้สัมผัสอื่นๆที่อยู่ภายในโรงพยาบาล สี่สิบสี่ ราย ทั้งหมดอยู่ระหว่างรอผลตรวจและกักกันโรคตามแนวทางที่กำหนดค่ะ
นี่นะคะก็ชัดเจนเกี่ยวกับผู้ที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่เป็นบุคลากรของโรงพยาบาลสิริราช
แต่ว่าทีนี้ต้องมาดูความคืบหน้าอาการของผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร
วิรสักวิจิตแสงสีนะคะคือตอนนี้เนี่ยทางทีมแพทย์บอกว่าต้องกลับมาใช้เครื่องควบคุมการหายใจอย่างเต็มที่อีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็ต้องติดตามดูอาการท่านผู้ว่าอย่างใกล้ชิดค่ะนี่ค่ะเพราะว่ามีการดื้อยาปฏิชีวนะบางตัวยังต้องใส่ท่อช่วยหายใจนะคะ
เอ็กซาเรย์ปอดอักเสบมากขึ้นนี่ค่ะก็ต้องเป็นกำลังใจ
ตอนนี้ยังรักษาตัวอยู่นะคะคุณหมอยังดูแลอย่างใกล้ชิด
ส่วนภรรยาค่ะภรรยาท่านผู้ว่านางชุติพรวิจิตแสงสี
ไม่พบเชื้อโควิดสิบเก้าแล้วนะคะ
รักษาหายแล้วกลับบ้านได้แล้วค่ะครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่ะทางโรงพยาบาลจะมีการแถลงข่าว
รายละเอียดเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งนะคะ ครับ
ส่วนผู้ติดเชื้อรายใหม่โควิดสิบเก้าในไทยวันนี้นะครับ
เปิดเผยว่ามีผู้ติดเชื้อรายใหม่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด รายนะครับ เป็นการติดเชื้อในประเทศ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ราย
ซึ่งตรวจพบในระบบเฝ้าระวังและบริการ สามสิบสาม ราย จากการคัดกรองเชิงรุกในชุมชน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ราย
อีกสิบสามเดินทางมาจากต่างประเทศนะครับอยู่ในสถานที่กักกันของรัฐอยู่แล้ว
รวมทั้งหมดไทยมีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยเก้าสิบสี่ รายนะครับ
วันนี้ไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มนะครับ ส่วนเรื่องมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
มีคำถามว่าเอ๊ะจะคงมาตรการแบบนี้เนี่ยไปอีกนานมากน้อยขนาดไหน นะฮะ ค่ะ
ทางโฆษกสบคบอกว่าจากสถานการณ์ตัวเลขผู้ป่วยขณะนี้
ถามว่าจะผ่อนคลายลงหรือไม่หรือยังคงไว้ที่ประชุมสาธารณสุขวันนี้นะครับ
ได้หารือกัน เดี๋ยวจะเอามาหารือต่อในที่ประชุมสบคชุดใหญ่
ตอนนี้เรายังมีความห่วงอยู่สามจุด ก็คือหนึ่งจังหวัดสมุทรสาคร
พื้นที่กรุงเทพนะฮะ ยังต้องค้นหาผู้ป่วยเชิงรุกกันอยู่ในสองที่นี้นะครับ
รวมถึงเรื่องสถานการณ์ของประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งทางคุณหมอทวีสินบอกว่า
ก็มีทั้งเมียนมากับมาเลเซียเราต้องไปศึกษาข้อมูลตรงนี้ด้วยนะครับ
ว่าสามส่วนนี้เนี่ยจะมีผลกับการผ่อนคลายมาตรการของเราแบบไหนอย่างไรนะฮะ
ขณะเดียวกันนะครับที่จังหวัดตากวันนี้นะครับ
ฝ่ายความมั่นคงและสาธารณสุขนะครับได้นำคนไทยจากฝั่งเมียวดีประเทศเมียนมา
กลับมาที่ไทยสามสิบสองคนนะฮะนี่เป็นการกลับมาล็อตที่หกนะครับ
คนเหล่านี้คือแสดงความจำนงขอกลับเข้ามายังฝั่งไทย
ก็ต้องเข้ามาทางฝั่งที่แม่สอดนะครับสามสิบสองคนตรวจพบติดเชื้อโควิด สิบเก้า ยี่สิบเอ็ด นะฮะ
ก็มีรถฉุกเฉินของโรงพยาบาลแม่สอดนะครับไปรับที่ริมแม่น้ำเมยนะฮะ
แล้วก็นำตัวเข้ารักษาที่โรงพยาบาลทันทีนะครับทุกผู้ชมครับ
เพื่อระวังเรื่องการแพร่กระจายของเชื้อการติดเชื้ออย่างเต็มที่นะครับ
ผู้ที่ไปกักตัวเนี่ยยังมีอยู่สองคนที่มีไข้สูงนะ
อืม เดี๋ยวกำลังรอผลอีกครั้งหนึ่งว่าจะติดเชื้อโควิดสิบเก้าหรือไม่
ค่ะ ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
วันนี้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะได้มีมติอนุมัติโครงการในการช่วยเหลือเยียวยาพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า
แต่ว่ามาตรการนี้เนี่ยค่ะประชาชนวิพากษ์วิจารณ์เยอะมาก
วิจารณ์ว่ายังไงเดี๋ยวค่อยดูนะคะ ครับ
คณะรัฐมนตรีเห็นชอบโครงการเราชนะกรอบวงเงินไม่เกินสองร้อยล้านบาทนะคะ
สองร้อยล้านกว่าบาทเงินเยียวยาเนี่ยจะให้เป็นแบบนี้ค่ะ
เดือนละสามพันห้าร้อยบาท รวมสองเดือนเป็นเงิน เจ็ดพัน บาท
ก็เป็นไปตามที่กระทรวงการคลังเสนอนะคะ ลดภาระค่าครองชีพให้กับประชาชนประมาณ สามสิบเอ็ด ล้านคน
มาดูกันค่ะผู้ที่ได้รับสิทธิ์มีใครบ้าง
ก็คือผู้ที่มีสัญชาติไทยอายุตั้งแต่สิบแปดปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะคะ ครับ
หนึ่งคือไม่อยู่ในระบบประกันสังคมตามมาตราสามสิบสาม อืม
สองไม่ใช่ข้าราชการข้าราชการการเมืองพนักงานราชการ
พนักงาน ลูกจ้าง รัฐวิสาหกิจ ไม่รับบำนาญปกติหรือเบี้ยหวัดจากส่วนราชการ หรือมีรายได้ประจำ ครับ
สามก็คือไม่มีเงินได้เกินสามแสนบาทในปีภาษีสองพันห้าร้อยหกสิบสอง
และไม่มีเงินฝากทุกบัญชีรวมกัน ห้าแสน บาทณวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสองค่ะ
นี่คือผู้มีสิทธิ์นะคะ ถ้าดูสองข้อสุดท้ายเนี่ย
จะเป็นการตอบคำถามก่อนหน้านี้ที่บอกว่าถ้าผู้มีรายได้สูงจะไม่ให้
ใช่ค่ะดูตามบัญชีเงินฝากค่ะและดูตามการเสียภาษี
เพราะฉะนั้นท่านก็ดูตรงนี้เลยนะฮะไอ้คำว่าถ้ามีรายได้สูงจะไม่ได้เนี่ย
ก็คือต้องไม่เกินแบบนี้แบบนี้ ใช่เพราะว่าก่อนหน้านี้มีคนเสนอไปว่าให้พิสูจน์ความรวยดีไหม
ใครมีสตังค์ก็ไม่ต้องได้รับการเยียวยาตามมาตรการนี้ให้คนที่เขาไม่มีสตังค์จริงดีกว่า
ก็ยึดตามนี้เกณฑ์นี้ไม่มีเงินได้เกินสามแสนบาทในปีภาษีสองพันห้าร้อยหกสิบสองและ
ไม่มีเงินฝากในบัญชีทุกบัญชีรวมกัน ห้าแสนบาท ครับ ค่ะ นะคะ ทีนี้ค่ะ
เริ่มเปิดให้ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เราชนะ ดอท คอม ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ
กลุ่มที่ได้รับสิทธิ์อัตโนมัติไม่ต้องลงทะเบียนแล้วนะคะก็คือกลุ่มที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ครับ
เริ่มห้ากุมภาพันธ์จนกว่าจะครบ เจ็ดพัน บาท
กลุ่มที่สองค่ะผู้ที่ใช้แอปเป๋าตังค์อยู่แล้ว
เช่นคนละครึ่งเราเที่ยวด้วยกัน
อันนี้ก็จะจ่ายเงินรายสัปดาห์
รายสัปดาห์นะคะสัปดาห์ละ หนึ่งพัน บาท
เริ่มโอนครั้งแรก สิบแปด กุมภาพันธ์

ส่วนกลุ่มที่สามอันนี้ต้องลงทะเบียนใหม่
ก็คือประชาชนที่ไม่ได้อยู่ในฐานข้อมูลของรัฐ

ต้องลงทะเบียนกันใหม่เริ่มตั้งแต่ ยี่สิบเก้า มกราคมนี้
ไปจนถึงสิบสองกุมภาพันธ์นะคะ
สำหรับกลุ่มนี้จะโอนเงินให้วันพฤหัสบดีของทุกสัปดาห์
โอนเงินให้งวดแรกสิบแปดกุมภาพันธ์

ใช้เงินได้ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพัน

ไม่มีสิทธิ์ใช้เงินต่อแล้วนะคะ
เงินที่ให้ไปต้องใช้ให้หมดภายใน สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพัน

คือเขาโอนเข้าบัญชีคุณเนี่ยคือสัปดาห์ละพันจนครบเจ็ดพัน
แต่ไม่ใช่ว่าคุณไปถอนออกมาเป็นเงินสดได้ค่ะ
ต้องนำเงินที่ได้ในบัตรหรือในแอปพลิเคชัน
ไปใช้ผ่านระบบเพื่อชำระค่าสินค้าและบริการต่างค่ะ
ซื้อสินค้าเครื่องดื่มอาหาร
ค่าโดยสารรถจักรยานยนต์สาธารณะแท็กซี่
รถตู้โดยสารประจำทางรวมถึงบริการต่าง
ครับคือใช้บัตรเนี้ยไปซื้อของ

หรือว่าใช้แอปพลิเคชันไปใช้บริการต่างเหล่านี้
คือตอนที่ระบาดรอบแรกปีที่แล้วเนี่ย
ที่ช่วยเยียวยาเนี่ยสามพันสามพันห้าอะไรเนี่ย

แต่ว่าเงินจะไปอยู่ในบัตรเงินจะไปอยู่ในแอปพลิเคชัน
แต่ต้องใช้ถอนออกมาเป็นเงินสดไม่ได้

ตามร้านต่างเดี๋ยวเขาคงบอกว่าที่ไหนอะไรยังไงได้บ้าง

สินค้าที่คุณนำไปใช้ไม่ได้ก็คือ
สลากินแบ่งรัฐบาล เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ บุหรี่หรือยาสูบ
ลักษณะแบบนี้เอาไปใช้ไม่ได้นะคะ
ซึ่งต้องใช้ให้หมดภายใน สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ด้วย

นายอาคมเติมพิทยาภัยศิษย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้มีการสด
ผ่านเพจสถานีข่าวกระทรวงการคลังแล้วก็มีการแจกแจงรายละเอียดทั้งหมดนี้ที่ดิฉันเล่าไป
ก็ระบุที่ว่าไม่ให้เบิกเป็นเงินสดนั้นเพราะอะไรอย่างไร
อันนี้ก็คือภาพตอนที่ท่านอธิบาย
แต่ประเด็นก็คือตอนสดผ่านเพจเนี่ย
คุณผู้ชมที่ดูสดผ่านทางเพจแสดงความคิดเห็นเยอะมากเป็นหมื่นนะคะ
ส่วนใหญ่บอกว่าเขาอยากได้เป็นเงินสด

เดี๋ยวลองฟังเสียงประชาชนดูหน่อยนะคะ
วิธีการในครั้งนี้เราก็จะจ่ายเงินไม่ได้จ่ายเงินทั้งก้อน
แต่ว่าจะจ่ายเงิน สัปดาห์ละครั้งนะครับ
เหตุผลก็คือว่าเราอยากจะให้พี่น้องประชาชนที่เดือดร้อนจริงๆได้วางแผนการใช้เงิน

ให้เป็นประโยชน์มากที่สุดไม่ไปใช้จ่ายในเรื่องของสิ่งที่เป็นฟุ่มเฟือยนะครับ
ฟุ่มเฟือยหรือว่าสิ่งที่ ไม่เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพของตัวเอง
ก็จะไม่มีการเบิกเงินสด ก็จะใช้ผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดเลย
อันนี้คือเสียงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะคะ
ส่วนเสียงสะท้อนของพี่น้องประชาชนก็ตามข้อความที่เราให้คุณผู้ชมดูไปเมื่อสักครู่นี้
เป็นการแสดงความคิดเห็นผ่านเพจเนี่ยค่ะระหว่างที่ท่านกำลังแถลงนะคะ
คือท่านพยายามจะอธิบายไงว่าทำไมถึงไม่ให้เบิกเป็นเงินสด
คือทางรัฐบาลมองว่าอยากจะให้พี่น้องประชาชนนำเงินตรงนี้ที่ช่วยเหลือเยียวยา
ไปใช้ซื้อของหรือใช้บริการในสิ่งที่จำเป็น
ท่านผู้ชมก็ส่งข้อความมาทางไลน์ที่หน้าจอเยอะ

เฟซบุ๊กไลฟ์ของเราไทยรัฐนิวโชว์ตอนนี้ก็เยอะนะฮะ
คือหลายท่านเนี่ยอาจจะมองว่าถ้าได้เป็นเงินสดมาเนี่ยโอนเงินให้แล้วก็เบิกเงินสดมา สามพันห้าร้อย สามพันห้าร้อย เป็น เจ็ดพัน หรือว่าจะจ่ายงวดละพันอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
เขาอาจจะอยากไปใช้อย่างเช่นเอาไปจ่ายค่าเช่าที่ยังค้างอยู่ค่าบ้านค่ารถให้ลูกไปเรียนหนังสือหรืออะไรยังไง
แต่ในมุมของรัฐบาลมองว่าคุณก็เอาตรงนี้ไปแปรเปลี่ยนเป็นสินค้าแล้วเอามาใช้ในชีวิตประจำวันช่วงเดือดร้อนตรงนี้ดีกว่า
คือรัฐบาลบอกว่าอยากให้ใช้จ่ายที่จำเป็นแต่คำถามของประชาชนก็คือความจำเป็นของประชาชนแต่ละคนเนี่ยมันแตกต่างกัน
ดังนั้นถ้าไปบังคับให้ซื้อสินค้าหรือใช้บริการอย่างเดียวเนี่ยมันอาจจะไม่เพียงพอสำหรับความเดือดร้อนของประชาชนตอนนี้ ครับ
ส่วนผู้ประกอบการร้านค้าที่จะเข้าร่วมโครงการเนี่ยต้องเป็นผู้ประกอบการร้านค้าที่ให้บริการลักษณะรายย่อยนะฮะ ที่รัฐมนตรีคลังแถลงวันนี้นะครับ ค่ะ
ที่ไม่ได้เป็นนิติบุคคลนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมองว่าแหมเดี๋ยวก็ไปกระจุกอยู่ที่รายใหญ่ในการซื้อสินค้าอาจจะให้รายย่อยนะฮะ
เดี๋ยวค่อยดูหลักการกันต่อไปกันแล้วกันรายละเอียดปลีกย่อยต่างนะครับ